ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับไทยรัฐทีวีนำเสนอข่าว
หลังจากที่คุณมณัฐบุญจำนงเจ้าของเหรียญโอลิมปิก
สองสมัยด้วยกันนะครับ เดินทาง
ออกมาจากบ้านหมี่ลบบุรีวิ่งมาเรื่อยครับ

ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวเดินทางมาถึงที่สิงห์บุรีแล้วนะครับ

คุณมณัฐบุญจำนงนะครับอดีตนักชกฮีโร่
เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมส์

แล้วก็เหรียญเงินในปี สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน
เมื่อช่วงเช้านะครับก็ออกวิ่งมาจากบริเวณ

พร้อมกับเพื่อนอดีตนักโชคฮีโร่เหรียญโอลิมปิก

เคยสร้างชื่อคว้าเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดง

รวมไปถึงคุณอำนาจรื่นเริงอดีตแชมป์โลก
ที่ได้ร่วมแข่งขันมวยสากลในโอลิมปิกปี สองพันสิบหก ที่บราซิล
ล่าสุดนั้นนะครับคุณมนัสเนี่ยก็ออกวิ่งมาเรื่อยๆครับ

เนื่องจากว่าคนอื่นนั้นติดภารกิจทางราชการ
แต่ก็จะกลับมาร่วมวิ่งอีกครั้งที่กรุงเทพมหานคร
สอบถามคุณมนัสบอกว่าแม้ว่าอากาศจะร้อน
แต่ก็พยายามจะทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเพื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ก็วันนี้ตอนนี้ก็สู้ครับเพราะแดดร้อนมากวันนี้เพราะว่าจะเปลี่ยนแผนใหม่ว่าเราจะออกตอนกลางคืนดีอะ ออกสักตีสองตีสามอย่างเงี้ยเพราะมันวิ่งมันจะได้ไม่ค่อยเหนื่อยด้วยครับ วันนี้แดดร้อนแล้วมันทำให้เท้าผมพองเยอะด้วยครับ โอ้ใจผมสู้อยู่แล้วครับพองยังไงผมก็สู้ครับ แต่ใจตอนนี้ยังสู้ คุณมนัสบอกด้วยนะครับว่าสำหรับภารกิจในวันนี้
น่าจะสิ้นสุดในเวลาประมาณสักหกโมงเย็น
ล่าสุดก็เข้าสู่พื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้ว
รวมระยะทางที่วิ่งวันนี้กว่า สี่สิบห้า กิโลเมตร
และจะเข้าพักที่รีสอร์ทในอำเภอพรมบุรี
ก่อนจะออกวิ่งอีกครั้งในประมาณตีสามของวันพรุ่งนี้
คาดว่าจะถึงกรุงเทพมหานครวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ